ช่วงนี้ที่กรุงเทพถนนโล่งครับ
ก็ตามปกติของวันหยุดยาวใช่ไหมในช่วงหลายเทศกาล

ถนนโล่งแบบนี้บางทีก็ขับกันเร็วเหลือเกินนะครับ
แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นแถวห้าแยกรัฐพร้าวเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดจากการขับเร็วขับไม่เร็วอะไรยังไง
เอาเป็นว่ามีการชนท้ายกันค่ะคือรถชนท้ายกันดูจากสภาพของเหตุชนท้ายแล้ว
มันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก อ่าก็คือชนท้ายต่อต่อกันตามปกติเวลารถติดรถโล่งอ่าว่ากันไป
แต่รถที่ไปชนท้ายเขาคันหนึ่งเนี่ย คนขับรถเป็นผู้หญิง
หมดสติ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถเลยนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสาเหตุเนี่ยนะครับ
นี่เป็นท้องที่สอนอบังซื้อครับช่วงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีรถชนกันสี่คันนะครับมีคนติดอยู่ในรถแล้วมีคนเสียชีวิตด้วยนะครับ
เป็นถนนผนโยธินขาออกก่อนถึงห้าแยกรัฐพร้าวนะครับในเขตจตุจักรกรุงเทพ ฝั่งพหลโยธินฝั่งขาออกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงนี่ฮะคนนี้ฮะนางสาวพรทิพย์ เจ้าหน้าที่ก็ต้อง นำออกมาจากรถ ปฐมพยาบาล
ด้วยการปั๊มหัวใจนะครับเพราะว่าเธอหมดสติช็อกอยู่คาพวงมาลัยนะครับก็ช่วยปั๊มหัวใจอยู่สิบห้านาที
ไม่เป็นผลนะฮะเสียชีวิตนะครับ แล้วในรถคันนี้ก็ยังมีคนอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บนะฮะ
เป็นผู้โดยสารคือนางสมหมายแสนคำพาอายุเจ็ดสิบสองนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอถาม
นางสมหมายที่บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลว่ามันเกิดอะไรขึ้นนางสาวพรทิพย์ถึงขั้น ช็อกหมดสติ
จนถึงประตูหน้า เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเคลียร์เหตุการณ์เพื่อจะเปิดการจราจรนะครับ
ก่อนเกิดเหตุตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่อยู่ช่องทางที่สามจากซ้ายมือ
มุ่งหน้าห้าแยกรัฐพร้าว แล้วก็มีรถชนที่ด้านท้ายเนี่ย สามครั้งด้วยกันนะครับ
มาลงลงมาดูเนี่ยพบว่ารถผู้ตายจอดนิ่งอยู่คนขับหมดสติคาพวงมาลัย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาก็มาช่วยเหลือกันแต่ไม่ทันเสียชีวิตนะครับ
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะขับเฉียวชนรถแท็กซี่มาก่อน
ซึ่งต้องไปดูกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุว่าตอนเกิดเหตุแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนอาการหมดสติช็อกแล้วก็เสียชีวิตต้องรอถามคนเจ็บที่มาด้วยกันนะฮะ

อืม ชนท้ายนิดเดียวก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตกันนะคะครับ